เรื่องนี้สังคมให้ความสนใจเยอะแล้วเรายังคงต้องตามกันต่อนะคะ
กรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าแม่ปุ๊กอายุยี่สิบเก้าปี
เธอคนนี้ค่ะไปรับเลี้ยงบุตรบุญธรรม
คือตอนนี้ตำรวจบอกว่าทั้งสองคนเป็นบุตรบุญธรรม
แต่แม่ปุ๊กบอกว่าหนึ่งในสองก็คือคนที่สองเนี่ย
น้องอิ่มอายุสองขวบเป็นลูกแท้ของตนเอง
ส่วนคนโตเนี่ยก็คือน้องยิ้มสี่ขวบเป็นลูกบุญธรรมจริง

คือก่อนหน้านี้ค่ะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเข้าไป

แล้วปรากฏว่าแม่ปุ๊กเนี่ยขายกระเป๋าเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปเลี้ยง
เลี้ยงดูน้องทั้งสองคน
แต่คนที่เขาตกเป็นเหยื่อเขาบอกไม่ได้กระเป๋า
เขาก็เลยไปขุดเฟซบุ๊คของแม่ปุ๊กดูนะคะ
ที่สุดแล้วไปได้ข้อมูลว่าแม่ปุ๊กเนี่ย
เอาน้ำยาล้างห้องน้ำผสมอาหารให้น้องทั้งสองคนกิน
แล้วน้องทั้งสองคนเนี่ยมีอาการโคม่านะคะ
น้องยิ้มเนี่ยน้องเสียชีวิตนะคะ
แล้วมาขอรับเงินบริจาคเป็นสิบล้านนะคะ
สุดท้ายตำรวจกองปราบไปรวบตัวแม่ปุ๊กได้
ที่บ้านพักย่านดอนเมืองในวันที่สิบแปดพฤษภาคมนะคะ
แล้วก็ถึงแม้ว่าแม่ปุ๊กจะยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่ตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะคะ
ประกอบด้วย หนึ่ง รับไว้ซึ่งเด็กโดยมีความมุ่งหมาย
เพื่อเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย
ช่อกงโดยการแสดงตนเป็นคนอื่นและช่อกงประชาชนนะคะ
นี่คือข้อหาที่แม่ปุ๊กคนนี้โดนเข้าไปนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปอะค่ะตอนนี้มีน้องทั้งสองคนคือโดนคล้ายๆกันเลยก็คือแม่ปุ๊กเนี่ยเอาอาหารให้กินโดยการวางยาเป็น
ยาลักษณะคือยาล้างห้องน้ำนะคะคนหนึ่งเนี่ยน้องยิ้มอายุสี่ขวบ
คนที่สองน้องอิ่มบุญอายุสองขวบ เอาน้องยิ้มก่อน
น้องยิ้มเนี่ยถามว่าแม่ปุ๊กไปรับมาจากไหน
กลับไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
ชื่อว่านางสาวเอมเนี่ยอันนี้เป็นแม่แท้ของน้องยิ้มนะคะ
เพราะตัวเองเป็นการตั้งคันโดยไม่พร้อม
กระทั่งแม่ปุ๊กคนนี้อ้างตัวว่าเป็นเพศรัชกร
ต้องการรับอุปการะเลี้ยงดูบุตรทีนี้นางสาวเอ็มก็เลยบอกว่าข้อมูลเนี่ย
น่าเชื่อถือใช่ไหมคะก็เลยยกน้องยิ้มเนี่ย
ให้เป็นลูกบุญธรรมแต่ตอนนั้นไม่มีเอกสารรับเป็นบุตรบุญธรรมนะคะ
พอตำรวจเอาล่ะไปจับกลุ่มตัวมาได้
ตอนนี้ก็ต้องมีการไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงินบัญชีต่าง
ตำรวจไปตรวจสอบทางบัญชีนะคะพบว่าแม่ปุ๊กผู้ต้องหาเนี่ย
ใช้ บัญชีในการรับโอนเงินเนี่ยไม่ใช่ชื่อของตัวเองนะคะ
เป็นชื่อของนางสาวเอมแล้วถามว่าได้เอกสารมาจากไหน
คือก่อนที่ จะเป็นคดีเนี่ยแม่ปุ๊กเนี่ย
อ้างกับแม่แท้ของน้องยิ้มบอกว่าขอเอกสารหน่อย
เดี๋ยวจะไปทำประกันให้น้องยิ้มก็เลยทำให้นางสาวเอมเนี่ย
ยินยอมให้เอกสารกับแม่ปุ๊กแล้วก็มีการเซ็นกันมาด้วย
ปุ๊กก็เลยเอาเอกสารของนางสาวเอมไปเปิดบัญชี
เพื่อรับเงินบริจาคจากประชาชน แล้วภาพที่ใช้รับเงินบริจาค
คือภาพที่ลูกสาวของตัวเองก็คือน้องยิ้มดิ้นทุรนทุรายอยู่บนเตียงคนไข้
ตอนนั้นเนี่ยแม่ปุ๊กเนี่ยยกมือถือมาถ่ายคลิป
แล้วเอาคลิปนั้นไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ชาวเน็ตเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหัวอกคนเป็นแม่คุณปกติอะ
ดิ้นทุรนทุรายจะมีหัวอกจะมีกระจิตกระใจไหม
ในการที่จะยกมือถือมาถ่ายคลิปนี่แหละค่ะ
เป็นต้นเรื่องในการขุดกันยาวเลยนะคะแล้วไปตรวจสอบบัญชีทั้งสี่บัญชี
ที่แม่ปุ๊กไปเปิดไว้โดยใช้ชื่อนางสาวเอมเนี่ย
ปรากฏว่ามีเงินหมุนเวียนในบัญชีถึงสิบห้าล้านบาท
ตอนนี้นะคะตำรวจไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ยังไม่พบว่านางสาวเอมเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจและสำคัญเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลย
ที่ทำให้เชื่อได้ว่าแม่ปุ๊กเนี่ยวางยาลูกทั้งสองคนจริง
ก็คือตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มไปพบสารต้องสงสัย
ลักษณะเป็นของเหลวบรรจุอยู่ในขวดแก้วใส
ซึ่งตอนนี้ตำรวจส่งทั้งหมดให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเคมี
ตรวจสอบแล้วนะคะว่าเป็นสารชนิดอะไร
แล้วเกี่ยวข้องหรือไม่กับการที่แม่ปุ๊กเนี่ยเอาของเหล่านี้ไปให้ลูกกินนะคะ
ส่วนประเด็นที่ว่าแม่ปุ๊กอ้างว่าตัวเองเป็นเพศรัชกร
ตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการขยายผลด้วยว่าเป็นเพศรัชกรจริงหรือเปล่า
ตอนนี้คุณหมอยืนยันนะคะว่าเด็กทั้งสองคนได้รับสารผ่านการกินจริง
ไปตรวจสอบระบบทางเดินอาหารพบนะคะพบว่ามีสารจริงนะคะ
ไม่ใช่ลักษณะของพันธุกรรมอย่างที่แม่ปุ๊กไปกล่าวอ้าง
ตอนที่โพสต์เฟซบุ๊คเพื่อรับเงินขอบริจาค
เพราะตอนนั้นแม่ปุ๊กบอกว่าน้องเป็นโรคหนึ่งในล้านคนที่จะเป็นโรคนี้
ก็เลยทำให้ชาวเน็ตสงสารแล้วก็มีการแห่โอนเงินไปหลักสิบล้านบาทเนี่ยค่ะ
ผลการตรวจสุดท้ายทางแพทย์ก็ยืนยันแล้วว่าตรวจแล้วก็ไม่ได้เป็นโรคตามที่กล่าวอ้างจริง
แล้วก็ในส่วนของอาการเจ็บป่วยที่ว่าทำให้เด็กได้รับความทุกข์ทรมานเนี่ย ทางการแพทย์ก็
หาเหตุผลนะครับ ก็พบว่าเข้ากันได้หรือเป็นอาการของผู้ที่ได้รับสารพิษ
ก็เลยเป็นที่มาของการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด ในการขออนุมัติศาลเพื่อ ออกหมายจับ
คือตอนนี้เนี่ยแบ่งเป็นคดีความเนี่ยนะคะ
ปุ๊กเนี่ยตอนนี้ยังคงให้การภาคเศษในประเด็นการช่อโกง

กระเป๋าซึ่งเป็นสินค้าจริงแต่มีปัญหาในเรื่องของการจัดส่ง
เพราะก่อนหน้านี้มีเหยื่อไปแจ้งความกับตำรวจใช่ไหมคะ
ว่าเขาช่อกงคือสั่งสินค้าไปแล้วไม่ยอมส่งของให้
ส่วนเรื่องของอาการเด็กทั้งสองคนปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนทำ
ไม่ได้เป็นคนวางยายืนยันกรณีน้องอิ่มบุญบอกว่าเป็นลูกแท้ของตนเอง
เพราะก่อนหน้านี้มันมีแชทหลุดออกมาเป็นการพูดคุยระหว่างแม่ปุ๊ก
กับนางสาวเอมซึ่งเป็นแม่แท้ของน้องยิ้มว่าน้องอิ่มบุญเนี่ย
เป็นลูกของน้องชายของแม่ปุ๊กที่รับมาเลี้ยงเช่นเดียวกัน
เรื่องนี้แม่ปุ๊กยืนยันนะคะบอกว่าน้องอิ่มบุญเป็นลูกแท้พร้อมที่จะให้ตรวจสอบ ดี เอ็น เอ นะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องส่งตัวน้องอิ่มบุญไปให้คุณหมอตรวจด้วยนะคะ
เพื่อยืนยันลักษณะทางพันธุกรรมต่าง
ตำรวจได้ข้อมูลอีกน่าสนใจค่ะบอกว่าจริงจริงแล้วอาจจะมีเด็กอีกคนที่สาม
ที่แม่ปุ๊กกำลังจะรับมาอุปการะในลักษณะเดียวกัน
ตอนนี้ตำรวจกองปราบจะตรวจสอบข้อมูลในประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็ยังคงมีข้อสงสัยอยู่นะคะ
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจในการคลี่คลายคดีนี้ต่อไปนะคะ